มีข้อมูลจากทางด้านของรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดออกมา
ในเรื่องของการช่วยเหลือทางคดีจะดำเนินการอย่างไรต่อไป

ท่านเป็นรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดนะครับ
รักษาการในตำแหน่งรองอธิบดีอัยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิ

บอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับศูนย์เด็กเล็กที่หนองบัวลำพูนี้เนี่ย
ซึ่งตามรายงานตัวเลขของผู้เสียชีวิตอาจจะยังไม่นิ่งก็ตาม
แต่ว่าแน่นอนนะครับคนที่ติดตามข่าวนี้
สะเทือนใจแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งก็มีการรายงานรับทราบข้อมูลแล้ว
เพื่อที่จะเตรียมช่วยเหลือเยียวยาทางกฎหมายให้กับครอบครัวของผู้สูญเสียครับ
นะครับล่าสุดครับนางกอบกุลวินิตในภาคครับ
สั่งการให้ประสานไปยังอายการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน
ที่จังหวัดหนองบูรลำพูแล้ว
เพื่อไปให้การช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ญาติของเหยื่อนะฮะ
ที่เป็นผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตในส่วนของความเสียหายนะครับ
ในส่วนที่มีข่าวออกมาว่าผู้ก่อเหตุฆ่าตัวตายไปแล้ว
ตายไปแล้วเนี่ยคดีถือว่าจะสิ้นสุดหรือเปล่า
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะทำหน้าที่ตามกฎหมายสอบสวน
ให้เกิดความจริงและดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย

แต่ว่าทางอายการนะฮะที่หนองบนลมภูเอง
ก็จะทำหน้าที่ในการประสานไปยังผู้เสียหายทุกคน
ญาติทุกคนให้ได้รับการช่วยเหลือทางกระบวนการยุติธรรม
ฐานะที่เป็นเหยื่อจากคดีนี้
และแนวทางการช่วยเหลือทางกฎหมายก็จะดำเนินคู่กันต่อไป
โดยตรงนี้เนี่ยอายการจะทำหน้าที่ประสานกับยุติธรรมจังหวัดหนองบัวลำพูครับ

แล้วก็จะช่วยเหลือทางด้านของครอบครัวของผู้สูญเสียให้ถึงที่สุดด้วย
นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขก็ยังไม่นิ่ง
มีทั้งญาติของผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะครับ ค่ะ